มาดูความคืบหน้านะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ไทยรัฐนิวโชว์โอ้โห
เล่นไปครบถ้วนทุกมิติกรณีซูซูกิสวิปสีแดง
ที่ขับรถไปมีรถฉุกเฉินขับตามหลังมาเปิดไซเรน
แล้วก็ไม่ยอมหลบแบบนี้ค่ะก็เป็นคลิปเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลคนก็ด่า
เยอะ ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ทางตัวผู้ชายคนนึงเขาออกมาขอโทษ ครับ
เขาทำงานสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินใช่ไหมเอพานุวัฒน์เขาขอโทษ
ก็มีขอโทษผ่านโลกโซเชียลอะไรต่างแต่จริงแล้วคนขับไม่ใช่ผู้ชายไง
คนขับคือผู้หญิงที่ชื่อว่านางสาวจิราพรจุ้ยเสงี่ยมหรือว่าแก้ว
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชวิถีเขาเป็นคนขับนะคะ
ทางผู้บริหารโรงพยาบาลราชวิถีก็เลยตั้งคณะกรรมการสอบวินัย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวทางโรงพยาบาลให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่เลย

สำหรับผู้หญิงคนนี้ที่ขับรถซูซูกิสวิฟสีแดงก็คือฝ่าฝืนพระราชบัญญัติจราจรทางบก
เนี่ยค่ะนายเกษมสรรสารพีหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคลโรงพยาบาลราชวิถีบอกว่า
ทางผู้บริหารฝ่ายทรัพยากรบุคคลชี้แจงแบบนี้นะคะว่า
เรียกตัวผู้หญิงคนนี้ที่ขับรถซูซูกิสวิฟสีแดงชื่อว่านางสาวจิราพรเข้าพบแล้ว
เรื่องต้นก็เตือนก่อนตักเตือนให้ปรับปรุงเรื่องของวินัย
และการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉิน
ส่วนการตรวจสอบทางวินัยเขาก็ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
มีนายแพทย์สุกรมชีเจริญรองผู้มนุยการโรงพยาบาลราชวิถี

เราเองได้ได้เชิญพบแล้วก็ได้

วาจาว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย
เป็นสิ่งที่อาจจะต้องมีการปรับตัวปรับปรุงตัวเอง
โดยเฉพาะในประเด็นการให้ความร่วมมือการเสียสละและการเอื้อเฟื้อในในการใช้รถใช้ถนน

ในในรายละเอียดเองโรงพยาบาลนะครับได้

เราก็ดำเนินการตามระเบียบ
ตามกติกาของทางทางราชการ
เพื่อมีการสืบหาข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว
ว่าเราจะดำเนินการอย่างไร
โดยมีคณะกรรมการเป็นคนพิจารณา

ตอนนี้ตัวนางสาวจิราพรยังทำงานตามปกติอยู่นะคะ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่สายงานธุรการ

ความผิดพระราชบัญญัติจราจรทางบก

โรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่ยินดีให้ความร่วมมือกับ
ตำรวจในการดำเนินคดีอย่างเต็มที่นะคะ